มีคลิปไลฟ์ของนักร้องสาววงไกอาออกมา

เพราะว่าถ้าเกิดว่าตายขึ้นมานะคะ ยังไงก็ที่นี่นะคะทุกคนถ้าเกิดว่าแบบเกิดอะไรขึ้นสมมุติว่าหายไปหรือว่าแบบไม่มีการอัพโซเชียลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โอ้มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เออเกิดอะไรอะ ค่ะ นั่นน่ะสิฮะ ดูร้ายแรงนะ นะฮะแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยเธอก็ไลฟ์อยู่ใช่ไหมแล้วก็หายการติดต่อไปไม่มีการอัปเดตคนก็เอ้าเธอได้
สตอรี่ครับของคุณจอยวงไกอาครับไลฟ์บอกว่าถูกพนักงานรีสอร์ทที่เกาะยาวน้อยเนี่ยนะฮะที่พังงาขู่ฆ่าฝากคลิปนี้เอาไว้ถ้าหายไปช่วยแจ้งตำรวจให้ด้วยนะครับล่าสุดนะฮะพันตรีอภิญญาศักดินันในอำเภอเกาะยาวบอกว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคือ ยี่สิบเก้า เมษายน

มีกลุ่มของคุณจอยไก่อาสิบสี่คนไปพักในโรงแรมที่เกิดเหตุ
หลังจากไปพักก็มีการสั่งอาหาร
ซึ่งทางโรงแรมก็แจ้งแล้วว่าโรงแรมไม่มีแม่ครัวนะ
เนื่องจากว่าอยู่ในช่วงของการถือสินอด
เมื่อนำอาหารไปส่งให้ตอนสักสี่ห้าโมงเย็น
ทำให้กลุ่มของคุณจรไม่พอใจแล้วก็ต่อว่าพนักงาน
ก่อนจะยกเลิกในการรับอาหารนั้นไป
ซึ่งพนักงานก็แจ้งแล้วว่าถ้ายกเลิก
แล้วค่าสั่งที่สั่งมา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทใครจะจ่ายล่ะ
ก็สั่งมาให้แล้วเนี่ยเพราะตอนแรกก็แจ้งไปแล้วว่าไม่ได้มีแม่ครัวให้

ระหว่างนั้นมีผู้หญิงคนหนึ่งในกลุ่มของคุณจอยอันนี้
ทางด้านของตำรวจให้ข้อมูลมานะฮะบอกว่า

พนักงานก็เลยโทรไปแจ้งเจ้าของโรงแรม
แล้วก็แจ้งตำรวจถึงสิ่งที่เกิดขึ้น
ทีนี้ต่อมาทางด้านของตำรวจก็เลยต้องเข้าไประงับเหตุกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ก็เลยมีการเชิญทั้งสองฝ่ายนะเชิญทั้งสองฝ่ายเข้าไปไก่เกลี่ย
ทางโรงแรมก็ถ้าอย่างนั้นคืนค่าเช่าค่าที่พักให้ละกัน
แล้วก็เขาเช็คเอาท์ออกไปเวลาประมาณเที่ยงคืนของวันเดียวกัน
และกระแสข่าวนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะมันก็สร้างความไม่พอใจแหละนะ
ให้กับกลุ่มนะคะที่เป็นผู้ประกอบธุรกิจการท่องเที่ยวโรงแรมในพื้นที่แหละ
เพราะว่ามันเป็นการกล่าวหาที่เกินความจริง
แล้วก็ทำให้ธุรกิจโรงแรมในพื้นที่ตำบลเกาะยาวน้อย
เขาบอกว่าเขาได้รับความเสียหายกันทั่วหน้าเลย
แต่ว่าอันนี้เป็นข้อมูลที่ทางพนักงานได้บอกตำรวจไป
สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นไปอย่างที่พนักงานเขาบอกตำรวจหรือเปล่า
ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งในกลุ่มเพื่อนของคุณจอยไปโวยวายเออะ
แล้วก็ไม่ยอมรับอาหารที่สั่งออกมาให้เนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท

คุณจอยชี้แจงเพิ่มเติมกลับมาได้